รายการของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องราวหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวใช่ไหม
เรื่องของการสื่อสารประเพณีวัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย

แล้วเรื่องพวกนี้ค่ะหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนก็ให้ความสนใจ
อย่างบริษัทเอกชนบริษัทนี้ค่ะคุณผู้ชม
บริษัทสยามเจมส์กรุ๊ปค่ะซึ่งเป็นผู้นำในธุรกิจที่ให้บริการ
แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับทุกไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวอย่างครบครันเอง
ก็เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทย
ก็เลยจัดงานที่มีชื่อว่าสืบสารงานเงินขึ้นมาค่ะ
เพื่อเชิญชวนผู้ประกอบการและช่างฝีมือเครื่องเงินทั่วประเทศมาเข้าร่วมโครงการ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะคุณผู้ชม
โครงการนี้โครงการสืบสารงานเงินนั้นเป็นโครงการที่น่าสนใจจริงนะคะ
เพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมอบรมจะมีโอกาสได้เรียนรู้ได้ความรู้
ได้รับคำแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนการคิดการผลิตการขายเครื่องเงินจากวิทยากร
และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ
โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการสนับสนุนเรื่องการพัฒนาสินค้า
พัฒนาเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายด้วย
เรียกว่าโครงการนี้โครงการเดียวช่วยเหลือแบบครบวงจรเลยค่ะ
บอกข่าวไปเลยสำหรับผู้ประกอบการและช่างฝีมือเครื่องเงินที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ
สมัครเลยนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็ได้

เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมทางเฟซบุ๊กสืบสารงานเงิน
หรือจะแอดไลน์ไปพูดคุยกันที่ ไลน์ แอดนะคะ
หรือสะดวกทางอีเมลก็พิมพ์เข้าไปติดต่อตามนี้ได้เลยนะคะ
รีบสมัครกันนะคะเพราะโครงการดีแบบนี้เนี่ย
เราก็อยากจะสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการช่างเงินทุกคนเลยค่ะ
เครื่องเงินนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัฐกรรมนะ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนไทยที่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลย
ชาวต่างชาติมาเนี่ยก็จะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากด้วย
ร่วมกันสืบสารสนับสนุนกันด้วยนะคะ